คุณผู้ชมคะจากบรรดาพระเอกมาดูกันที่นางเอกเรื่องราวดีของดิฉันบ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องแพนเค้กเขมมะนิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่านางเอกสาวเรื่องราวดีของเราเนี่ยวันว่างนอกจากจะออกกำลังกายแล้วเธอยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกการแต่งหน้า เป็นนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทยก็ต้องแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะและฝีมือการสะบัดแปรงไม่ใช่ใครที่ไหนหลานสาวสุดที่รักค่ะ
เป็นยังไงคุณผู้ชมสวยไหมเรือนขวัญ หัวใจก็มาผีเสื้อก็มีเรียกได้ว่าเป็นชั่วโมงศิลปะให้กับคุณหลานอะ การ์ตูน
ลองทำบ้าง เออมาทั้งทีเนี่ยไม่ได้มาชุดเดียว แต่มาเป็นคอลเลกชันจะเท่สวยหวานหรือจะชิวๆมาหมด

อยจัดเต็มแบบอยู่เหมือนอยู่บนรันเวย์ของจริง

แต่ต้องสวยนะถึงจะเอาอยู่ทุกลุคแบบนี้นะจ๊ะ
จากเดินแบบแล้วนางก็ยังรับบทเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
คลิปนี้ตลก จริงคลิปนี้ฮา ทำหลายอย่างนะ
ตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาในบ้านนี่แหละค่ะ
และลูกค้าจะเป็นใครไปไม่ได้พี่แจ๊ค
จากคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคนในครอบครัวนี่แหละ
โดยเฉพาะน้องชายรับบทเป็นตากล้องค่ะ
คอยตามถ่ายคอนเทนต์ต่างให้พี่สาว
เดี๋ยวเราให้ชมลีลาการเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวของสาวแพนกันหน่อยจ้
เออ แล้วเส้นหลุดหมดแล้วเนี่ยมือใหม่
คะ โอเคจัดให้ค่ะ เล็กแห้งเล็กน้ำเล็กยำใช่ไหมคะบะหมี่โอเค พี่แพมพูดกับใครอะ ไม่มีลูกค้าเลย นี่ นักแสดงมืออาชีพไหม

น้องชายแพนเค้กยังไม่รู้ ลูกค้าทิพย์ อยู่ไหนเนี่ยแม่ด้านหลังยังขำอยู่เลย
ใช่คุณแม่ของคุณแพนยังขำอยู่ด้านหลังอยู่เลยนะ
แต่ว่าอุปกรณ์มาเต็มเลยนะอะไรก็แล้วแต่เออ